มาติดตามเรื่องนี้เขาบอกว่าภาวะทั้งโบกี้เลย
เพราะว่ามีป้าคนหนึ่งขึ้นรถไฟโดยไม่สวมใส่แมสด้วย
แล้วก็คุณป้าคนนี้ก็ไปถมน้ำลายใส่จุดต่างบนรถไฟ
ทำให้เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากประชาชน
แล้วก็รับแจ้งจากผู้โดยสารที่ขึ้นรถไฟด้วย
รวมถึงเจ้าหน้าที่ต้องขึ้นไปในการที่จะจับตัวป้าคนนี้
เจ้าหน้าที่นะคุณต้องแต่งตัวแบบชุดป้องกันแบบเต็มยดอะ
คุณผู้ชมไปดูช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวคุณป้ารายนี้บนรถไฟกัน

เพราะว่าเมื่อวานนี้นายสถานีรถไฟโนนสูง
ที่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมา
ได้รับแจ้งจากผู้โดยสารบนรถไฟ
ว่าพบพฤติการของผู้โดยสารเป็นหญิงวัยกลางคน
นั่งอยู่ช่วงรอยต่อของรถคันที่๒
ขบวน สี่สามหนึ่ง รถไฟท้องถิ่นชุมทางแก่งคอยขอนแก่นนะครับ
แล้วก็ป้าคนนี้วัยห้าสิบสามปีไม่มีตัวโดยสาร

รวมทั้งมีท่าทางคล้ายเป็นผู้ป่วยด้วย

และเจ้าหน้าที่ตำรวจสพนสูงให้มาตรวจสอบทันที
และทันทีที่ขบวนรถเทียบท่าชาญชาลาที่สอง

เจ้าหน้าที่สวมใส่ชุดเต็มยดเลยนะฮะ
แล้วก็ต้องเคลื่อนย้ายผู้โดยสาร
ในคันนี้ในรถไฟคันนี้ออกมาอยู่ข้างนอกก่อน

สวมใส่ชุดป้องกันโควิดสามคน
ขึ้นไปตรวจสอบตามกระบวนการคัดกรอง
พอไปเจอป้าคนนี้วัยห้าสิบสามปีเป็นชาวขอนแก่น
ก็มีการเจรจากันนะครับ
เจ้าหน้าที่ให้หน้ากากอนามัยก่อนเลย

แต่ป้าไม่ยอมฮะไม่ยอมรับหน้ากากอนามัย

แต่กลับถูกด่าทอและไม่พอใจ
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็พยายามควบคุมตัวให้ได้
และหลังจากเจ้าหน้าที่ใช้กุญแจมือล็อกแขนทั้งสองข้าง

แทนที่คุณป้าจะสงบสติอารมณ์

ถมน้ำลายใส่เจ้าหน้าที่อีกนะฮะ

นี่แหละครับโอ้โหคุณดูสิฮะ

เจ้าหน้าที่ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของคุณป้านะ

เพื่อรอผลการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
ส่วนขบวนรถได้มอบหมายให้อาสาสมัครหน่วย
กู้ภัยฮุกสามหนึ่งนครราชศรีมามาฉีด

และก็อนุญาตให้แล่นออกจากสถานีได้
ก็เสียเวลาในการเดินรถไปอีกหนึ่งชั่วโมง
เมื่อวานเป็นเหตุการณ์วุ่นวายตอนเช้าเลยนะครับ

ก็ไปสอบถามจากนายถาวรคำจุมพล
นายสถานีรถไฟโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้ที่ได้รับแจ้งเหตุ
พบพฤติกรรมของคุณป้าคนนี้บนรถไฟนะครับ
โดยบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานนี้
รถไฟขบวนดังกล่าวก็เป็นรถไฟท้องถิ่น
พอได้รับแจ้งมาก็ต้อง ดำเนินการต่อทันทีนะครับ

มีผู้โดยสารมีหญิงวัยห้าสิบสามปี
ที่มีพฤติกรรมแปลก

ก็เป็นพฤติกรรมที่เธอไม่สวมหน้ากากอนามัย
มีอาการคล้ายไม่สบาย
แล้วก็ถมน้ำลายใส่ผู้โดยสารคนอื่น

นี่คือสิ่งที่นายสถานีรถไฟโนนสูงได้รับแจ้งมา ค่ะ
ก็เลยได้ประสานเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลโนนสูง
แล้วก็ตำรวจของสพนสูง
ให้เข้ามาควบคุมตัวคุณป้าคนนี้
ดังที่เราเห็นในคลิปนั้นนะฮะในคลิปที่เปิดให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ

บอกว่า มีการนำคุณป้าคนนี้ไปตรวจโควิด สิบเก้า
นี่ไงคืออยากรู้เพราะว่าไข้ สามสิบเจ็ดจุดเก้า
เอาจริงพอมันเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า คุณผู้ชมทุกคนก็ต้องกลัวแล้ว
แล้วมาทำพฤติกรรมแบบนี้สรุปเป็นโควิดสิบเก้าไหม
ผลออกมายังเป็นลบอยู่

จริงคือช่วงของการแสดงอาการ
อย่างที่เราได้รู้กันเป็นความรู้อยู่แล้วนะฮะ
ว่าช่วงแสดงอาการมันอาจจะมีช่วงของมันสิบสี่วัน
อะไรอย่างนี้แม้คุณป้าจะตอนนี้ผลออกเป็นลบ
แต่ก็ต้องกักตัวคุณป้า สิบสี่ วันให้ได้

ใช่ฮะแล้วก็ถึงจะตรวจอีกทีกันด้วยนะครับ
นี่ก็เป็นพฤติกรรมที่เมื่อวานี้
มีการแชร์กันในโลกโซเชียลด้วยนะครับ